พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์อีกหนึ่งคดีนะคะ
ตำรวจชุมพรเนี่ยเขาพาสามผู้ต้องหาเป็นพ่อตาคนนึง

หลังทั้งสามคนเนี่ยก่อเหตุบุกไปทวงหนี้แรงงานชาวพม่าค่ะ
เขาเป็นหนี้อยู่๑๕๐บาท
แต่ไปทวงหนี้อยู่ หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วไม่ได้เงิน
ก็เลยไปแทงแรงงานชาวพม่าในเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมา
ไปทวงหนี้เขาไม่ให้ก็เลยแทงเขาตาย
งเขาตายนะคะแล้ววันนี้ก็มีการพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็อ้างด้วยว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าเป็นการป้องกันตัวค่ะ
จากกรณีนายซออายุ ยี่สิบเก้า ปีแรงงานต่างด้าวชาวพม่าค่ะ
ถูกเจ้าหนี้เนี่ยบุกเข้าไปทวงเงินแล้วไม่มีจ่าย
ก็เลยถูกจ้วงแทงเสียชีวิตคาห้องแถว
ในตำบลตากแดดอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะ
เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ต่อมาตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้สามคน
โดยผู้ต้องหาทั้งสามคนเป็นพ่อตากับลูกเขยสองคน
ผู้เป็นพ่อตาเนี่ยชื่อว่านายบุญคล่องวงเสงอายุสามสิบแปดปีค่ะ

เขยคนแรกคือนายพรชัยอบอุ่นอายุสามสิบเอ็ดปี
ส่วนอีกคนคือนายสุภชัยโยคาวจรอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ

เขาก็คุมตัวทั้งสามคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็ไปที่ห้องแถวที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ก็คือไปเริ่มเหตุการณ์ตั้งแต่นายบุญคล่องวงเสงผู้เป็นพ่อตาเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปกับนายพรชัยอบอุ่น

คนนี้ขี่รถพ่วงข้างแบบเมื่อกี้เข้าไปจอดที่หน้าบ้านเช่า
แล้วก็มีนายสุภาชัยโยคาวจรลูกเขยอีกคน
ขี่รถจักรยานยนต์ตามเข้าไปจอดไปจอดใกล้ๆกันค่ะ
จากนั้นนายบุญคล่องพ่อตากับนายพรชัยเดินเข้าไปก่อน
เคาะประตูเรียกนายซออายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นแรงงานชาวพม่า
ให้เปิดประตูออกมาที่หน้าบ้าน
แล้วนายบุญคล่องผู้เป็นพ่อตาก็ทวงเงิน
ปฏิบัติการทวงเงินที่ติดค้างอยู่
โดยให้นายซอผู้ตายจ่ายเงินมาจ่ายเงินมา หนึ่งพัน บาท
แต่ว่าไม่จ่ายไงเพราะว่าเขาติดเงินอยู่แค่ร้อยห้าสิบบาท
จนเกิดมีปากเสียงแล้วก็มีการชกต่อยกันนะคะ
ระหว่างนั้นนายสุภาชัยโยคาวจรลูกเขยที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาเนี่ย
อ้างว่าเห็นในซอชักเหล็กขูดชาร์ปออกมาจากเอว
จะเอามาแทงพ่อตากับลูกเขยก็เลยวิ่งเข้าไปช่วย
แล้วก็ชิงเหล็กขูดชาร์ปเนี่ยออกมาจากมือในซอ
ก่อนที่จะเอาเหล็กอันนี้แทงสวนไปหนึ่งครั้งถูกที่หน้าอกซ้าย
จากนั้นนายซอก็วิ่งหนีเข้าไปในบ้านค่ะ
โดยที่กลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ได้ตามเข้าไปแล้วก็ไม่คิดว่าจะเสียชีวิตด้วยนะคะ
จากนั้นก็ทิ้งเหล็กขูดชับเอาไว้แถวหน้าบ้าน
หลังเกิดเหตุแล้วก็แยกย้ายก็หลบหนีออกไป
จนถูกตำรวจมาตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
หลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
เจ้าหน้าที่เขาก็คุมตัวทั้งสามคนไปขออำนาจศาลจังหวัดชุมพร
ฝากค้างผลัดแรกโดยยังไม่มีญาติมาขอประกันตัวแต่อย่างใดนะคะ